ไปต่อกันที่เรื่องสายบุญกันบ้างนะคะ

เธอคนนี้เนี่ยบอกเลยเรื่องทำบุญไม่พลาด
เมื่อวานนี้นะคะเธอก็ไปเวียนเทียน
ไปทำบุญนะคะไปถวายสังขทานค่ะ

ไปดูซิว่าหน้าตาคนมีบุญเนี่ยเขาจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
อิ่มเอม นี่แหละสายบุญอิ่มเอมใจ ใช่แล้ว เออเนี่ยนะคะคุณแพนเค้กเนี่ยนะ
ก็ไปทำบุญควงแม่หน่อยเลยค่ะนวลนงพร้อมญาติสนิท
แล้วก็ไปทำพิธีทางพุทธศาสนาแล้วก็ไปทำหน้าที่พุทธศาสนิกชนที่ดีด้วยนะคะ
ถวายสังฆทานแล้วก็เทียนพรรษาค่ะไปกันที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก
โอ้โหคุณเอ๋ยหน้าตาคนอิ่มเอมบุญมันเป็นอย่างนี้นี่เองค่ะ
ก็พากันไปเมื่อเย็นวานนี้นะคะโดยมีพระ พระพรพลค่ะปะสันโน
เลขานุการเจ้าอาวาสวัดนะคะเป็นผู้นำเวียนเทียนด้วยค่ะ
ซึ่งนางเอกสาวเรื่องราวดีๆของเรานะคะก็ยังได้ถือโอกาสนี้
เปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐด้วยค่ะ
ว่ารู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจทุกครั้ง
ที่ได้ปฏิบัติตามหน้าที่ของพระพุทธศาสนิกชนที่ดีนะคะ
แล้วก็ขอเชิญชวนด้วยค่ะคุณให้ชาวพุทธทุกคนนะคะเข้าวัดทำบุญ
เพื่อส่งเสริมสถาบันศาสนาอีกด้วยค่ะ
วันนี้มีเรียกว่าชาวพุทธมาร่วมบุญที่นี่เยอะมากค่ะ
ที่วัดบอกว่าจะเป็นหมื่นคนเลยทีเดียวนะคะ

ซึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีค่ะ
ก็ได้มาเวียนเทียนนะคะแล้วก็ฟังเทศฟังธรรม

พาคุณแม่มาด้วยก็ทุกครั้งที่ไปทำบุญกัน

ให้ได้มาร่วมกันเข้าวัดทำบุญนะคะ
จริงแล้วคงไม่ใช่ต้องเป็นวันสำคัญต่าง
แต่ทุกวันที่เราอยากจะเข้ามาทำบุญที่นี่

บำรุงพระพุทธศาสนาอนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยนะคะ
น่าชื่นชมจริงสาธุนะคะเมื่อวานแหมไม่ได้ไปทำบุญนะคะ
เชื่อว่าหลายคนมีโอกาสได้ไปทำบุญในช่วงวันพระใหญ่แบบนี้นะคะ
ยังไงก็เดินทางกลับมากันอย่างปลอดภัยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ